ในวันนี้ตัวแทนของสามพรรคการเมืองใช้เวลากว่าสี่ชั่วโมงนะคะ
ในการเสนอความคิดเห็นให้กับคณะอนุกรรมการรับฟังความเห็นสร้างความสามัคคีปรองดองค่ะ
โดยทางพักความหวังใหม่ก็แนะนำอยากให้ใช้ประชาธิปไตยเป็นแนวทาง
ขณะที่พักคนธรรมดาอยากให้ยกเลิกคำสั่งชุมนุม
เพื่อเปิดทางให้ประชาชนแสดงความเห็นกันได้เต็มที่ค่ะ
สำหรับบรรยากาศในการรับฟังความเห็นจากพรรคการเมืองวันแรก
ก็เริ่มต้นที่พรรคความหวังใหม่ พรรคเครือข่ายชาวนาแห่งประเทศไทย
และพรรคคนธรรมดารักประเทศไทย
โดยมีพลเอกชัยชาญช้างมงคล ปลัดกระทรวงกลาโหม
ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการรับฟังความเห็น

ร่วมรับฟังภายใต้ สิบ แนวทางที่ทางคณะกรรมการปยปได้กำหนดเอาไว้ค่ะ
ใช้เวลากว่าสี่ชั่วโมงนะคะก็เป็นอันเสร็จสิ้น
ช่วงบ่ายพรุ่งนี้ก็จะถึงคิวของพรรคชาติพัฒนามีการแถลงข่าวทุกวันพุธและวันศุกร์
หลังจากการพูดคุยนายชิงชัยมงคลธรรม

จะสร้างความสามัคคีในชาติได้ก็ต้องใช้ประชาธิปไตยมาเป็นตัวนำ
ต้องคืนอำนาจอย่างรู้และเข้าใจ
พร้อมเห็นว่าการนิรโทษกรรมไม่ใช่แนวทางแก้ปัญหา
เพราะความผิดทางอาญาไม่สามารถนิรโทษกรรมได้
ยืนยันว่าบรรยากาศการหารือวันนี้เป็นไปด้วยดีค่ะ
ทางฝ่ายทหารเองก็เข้าใจและพร้อมรับฟัง
ส่วนนายธนพรศรียากูลหัวหน้าพรรคคนธรรมดาแห่งประเทศไทยเสนอว่า
ไม่ควรเป็นเรื่องของนักการเมืองหรือว่าแกนนำเท่านั้นที่จะมาร่วมหารือ
เพราะว่าประชาชนจำนวนมากก็มีเรื่องเดือดร้อนอยากจะสะท้อนมาถึงรัฐบาลเหมือนกัน
เห็นว่าควรจะยกเลิกคำสั่งชุมนุมทางการเมืองเกินห้าคนได้แล้วนะคะ
เพื่อให้ทุกคนได้แสดงความเห็นกันอย่างเต็มที่
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะรองประธานคณะกรรมการเตรียมการสร้างความปรองดอง
เชื่อว่าการรับฟังความคิดเห็นจะไม่มีปัญหา ย้ำว่าจะพูดคุยกับพรรคการเมืองเพียงแค่ครั้งเดียว
จากนั้นจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเสนอไปยังอนุกรรมการอีกสองคณะ
ก่อนจะส่งต่อไปยังปยปชุดใหญ่
ขณะเดียวกันก็ได้ลงนามในหนังสือเชิญไปยังพักเพื่อไทย
และอีกเจ็ดสิบกว่าพักเรียบร้อยแล้ว
เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนแสดงความเห็นกันอย่างเต็มที่ค่ะ
ก่อนที่จะมีการทิ้งท้ายทำสัญลักษณ์เป็นมินิฮาร์ท
ให้กับผู้สื่อข่าวทุกคนด้วยค่ะ